อาจจะพาไปดูเรื่องราวแปลกกันหน่อย
เขาบอกว่าจอมปลวกที่มีรังลักษณะแปลก

ลักษณะเป็นแบบไหนบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวจอมปลวกแปลก

แปลกขนาดที่ว่าผู้พบเห็นต้องขอโชคลาภ
แปลกขนาดไหนไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จอมปลวกแปลกคล้ายกุมารไอ้ไข่
เหมือนหรือไม่อย่างไรให้คุณผู้ชมตัดสินใจด้วยตาของตัวเองนะครับ
แต่สำหรับชาวบ้านบอกว่าคล้ายกับพระพุทธรูปและกุมาร
จอมปลวกนี้เกิดขึ้นอยู่ในป่าโคกลันหมู่บ้านลำดวนหมู่สองตำบลทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
โดยเกิดขึ้นมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้ว
มีความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตร
จอมปลวกเกิดขึ้นมาในลักษณะคล้ายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้
พอใกล้ถึงวันประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ชาวบ้านก็ไม่พลาดที่จะนำสิ่งของไปถวายจุดทูปเสี่ยงทาย
เพื่อขอโชคลาภตามความเชื่อ
ซึ่งเจ้าของคลิปบอกว่าที่ผ่านมามีคนได้โชคลาภ สามถึงสี่ งวดติด
หลังจากที่มาขอโชคกับจอมปลวกนี้
ต่อกันที่จอมปลวกแปลกคล้ายพระสังกัจจาย
ที่บ้านเลขที่เก้าสิบหกหมู่เจ็ด
บ้านห้วยทรายขาวตำบลวังเพิ่มอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
ที่นี่มีชาวบ้านพบจอมปลวกรูปร่างคล้ายองค์พระสังกัจจาย
นั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ใกล้ทางขึ้นบันไดบ้าน
ซึ่งจอมปลวกดังกล่าวก่อตัวถึงพื้นบ้าน
บริเวณใต้ถุนบ้านความสูงประมาณหนึ่งเมตร
หลังเจ้าของบ้านเตรียมที่จะรื้อบ้านหลังเดิม

บ้านหลังนี้เป็นของคุณวิเชียรประสงค์สุข
ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยสายขาว

ขณะที่ทุบฝาผนังชั้นล่างทางขึ้นบันไดบ้าน
ก็พบกับจอมปลวกนี้เลย
ตัวเขาก็เลยบอกให้คนในบ้านมาดู
พร้อมได้ถ่ายรูปและโพสต์รูปจอมปลวกนี้

ไม่นานชาวบ้านก็ทราบข่าว
ต่างก็พากันเข้ามาดูความแปลกของจอมปลวกนี้

จอมปลวกนี้เป็นเจ้าที่ภายในบ้าน
ที่มาส่งสัญญาณให้ตนเองมีโชคลาภ
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชม